มาถึงโปรโมชั่นรับปีใหม่กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
คราวนี้เป็นกลยุทธ์ทางการขายเหมือนกันนะเขาให้โปรโมชั่นส่วนลด หนึ่งพัน บาท
ดิฉันพูดแบบนี้แล้วหลายคนแบบโอ้โหโปรโมชั่นอะไรลดตั้ง หนึ่งพัน บาท
นี่ค่ะถ้าเกิดว่าใครเมาแล้วขับตายเนี่ยส่วนลดค่าโลงศพ หนึ่งพัน บาท
เห็นโปรแบบนี้แล้วโอ้โหใครจะเอาโปรโมชั่นนี้เจ้าของร้านเขาบอกว่า
เขาไม่ได้ทำประชดนะแต่ต้องการจะเตือนสติจริง
เพราะว่าเป็นช่วงของการขับขี่ท่องเที่ยวช่วงเทศกาลแบบนี้
นี่เขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะเฟซบุ๊คชื่อสัจธรรม
โพสต์ภาพเลยเป็นร้านขายโรงศพค่ะ
เขียนข้อความว่าเมาแล้วขับตายเนี่ย
รับส่วนลดลงศพทันที หนึ่งพัน บาท เป็นโปรโมชั่นพิเศษ
เขาจัด ยี่สิบแปด ธันวาคมถึง สอง มกราคม หกสี่ นะ
บอกว่าเมาแล้วขับรับโชคนี่แฮชแท็กสุราเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุ
ถึงชีวิตได้แฮชแท็กเป็นไปตามเงื่อนไขที่ร้านกำหนด
แล้วโพสต์นี้คุณมรดีอ่านแบบนี้แล้วเนี่ย
ฮือฮาไหมล่ะ เออ แน่นอนสิคะ
ก็ทางด้านเจ้าของร้านสัจธรรมเนี่ยนะนักข่าวของเราก็เลยต้องไปคุยกันหน่อยซิ
ไปเจอกับคุณจักรพงศ์พิรัตน์อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ ซึ่งในร้านเนี่ยก็จะขายโลงศพ
ขายเครื่องสังขพันธ์ต่างอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเคียนซา
ที่สุราธานี ซึ่งคุณจักรพงศ์บอกว่าที่ผมโพสต์เนี่ย
ผมโพสต์จริงๆไม่ได้ประชด แต่ว่าอยากรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ย
ระหนักถึงการเมาแล้วขับ นี่แหมตอนที่นักข่าวไปคุยด้วย
นี่คือยังนั่งทำดอกไม้จันทร์อยู่เลยนะคะ ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่า
ช่วงปีใหม่เนี่ยจะมีตัวเลขผู้เสียชีวิตเยอะ
แล้วแน่นอนสถิติการเสียชีวิตเนี่ยก็มาจากเมาแล้วขับ
ไม่ว่าจะเสียชีวิตเมาแล้วขับเสียชีวิตเองหรือคนอื่นเมาแล้วขับ
แล้วมาชนทำให้เสียชีวิตอะเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
จริงที่โพสต์ไปคือเรื่องจริงนะคะเพราะว่าอยากให้ประชาชนเนี่ย
ตระหนักถึงการเมาแล้วขับเพราะว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะ
ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งที่โพสต์ตรงนี้นะคะ
ก็คืออยากให้ประชาชนเนี่ยระลึกถึงตลอดเวลาถึงความตายอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ว่าชีวิตจริงแล้วมันสำคัญแค่ไหนค่ะ ระลึกถึงความตายตลอดเวลานะคะ
ว่าชีวิตสำคัญขนาดไหนคุณจักรพงศ์บอกแบบนี้
ร้านเนี่ยเขาเพิ่งเปิดช่วงมีนาคมเองนะ
มีนาคมต้นปีที่ผ่านมาก็มาเจอโควิดเลยเหมือนกันนะ
แต่คือเขาก็บอกแหละว่าตั้งใจจะเตือนสติคนที่เมาแล้วขับ
ช่วงปลายปี ยี่สิบแปด ธันวาคมจนถึง สอง มกราคม
แต่แหมฟังจนถึงตอนนี้แล้วดิฉันว่าไม่มีใครอยากได้โปรโมชั่นนี้หรอก
มัดระวังค่ะขับขี่อย่างปลอดภัยเมาไม่ขับนะคะ
รักษาชีวิตเอาไว้ดีกว่าค่ะ